มีอะไรที่มันรุ่นเดียวกันดีกว่า

ไปดูหมากปรินกับคิมเบอร์รี่กันดีกว่า
คู่นี้เนี่ยคบกันมาผ่านอาถรรพ์เลขเจ็ดกันไปด้วยกันแล้วนะคะความรัก
เหลือเกินบอกว่าได้เวลาสักทีเถอะ

จะบอกว่าคู่รักคู่หวานคู่นี้เนาะโอ้โหชีวิตดีเหลือเกิน
ช่วงนี้ความหวานก็มีคนลงรูปรัวกันเนอะ

แล้วก็เห็นว่าฝ่ายชายเนี่ยเล็งจะไปศักดิ์ชื่อของสาวคิมนะ
รักแค่ไหนดูสิพี่แจ๊คขอศักดิ์ชื่อเธอไว้บนร่างฉันเลย
ย้อนกลับไปพี่เจี๊ยบได้ไหมหัวเด็กก็ศักดิ์เหมือนกัน
พี่แจ๊คอย่ามาโยงคนละคู่
แต่ว่าฝ่ายหญิงค่ะน้องคิมขอเบรกเอาไว้ก่อนบอกว่าอย่าพึ่ง
ส่วนว่าปีใหม่นี้ทั้งคู่นะคะแพลนฉลองที่ไหน
แล้วจะมีโมเมนต์หวานเซอร์ไพรส์เอ่ยข่าวดีเอ่ย

เขา
เขาไม่อนุมัติอยู่แล้วครับผมเพราะว่าเขาบอกว่ามันเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าก็เดี๋ยวพอถึงเวลาก็เดี๋ยวขอดูอีกทีนึง
ก็เป็นเรื่องอนาคตไม่แน่นอน

ผมเองก็ยังไม่รู้ครับผมเมื่อมัน

มันจะถึงเวลาแล้วผมก็จะบอกเอง ถ้าปุ๊บปั๊บมาก็ได้เหรอ
นักข่าวก็ถามปั๊มเปิมเนอะเอ อ เอ ออะส่วนอีกคู่ค่ะนางเอกร่างเล็กโมมนชนกนะคะ
เห็นว่าเพิ่งบินกลับมาจากทริปเที่ยวอินเดียหมาดเลย

รวมไปถึงหนุ่มรู้ใจอย่างไฮโซคาทาด้วยค่ะ
แต่พอไปส่องในไอจีพี่แจ๊คเห็นมีแต่ภาพวิวภาพเมือง

คือส่วนตัวเป็นคนชอบถ่ายรูปให้คนอื่นมากกว่า

ส่วนจะมีเหตุผลอื่นซ่อนอยู่ไว้หรือเปล่า

อืม แค่รู้สึกว่ามันไม่อยากให้แบบมีลูกไปแล้ววันหนึ่งมันไม่ได้เป็นอย่างที่ คิดเราต้องมานั่งลบนั่งกดกันอะไรอย่างเงี้ยโม โมโมจะไม่ค่อยอะไรอย่างนั้น อ่าฮะ อ๋อ อ๋อแสดงว่าเราซีเรียสกับเรื่องการแบบว่าการลงรูปอะไรต่างๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบว่า ด้วยค่ะ
ฉันเคยเจอตัวจริงนะคะ คุณประธานคนไหนคะ

ด้วยกันหล่อนะเธอ ลูกผู้ดีคนมี